อย่างเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเราได้นำเสนอจิมทอมสันฟาร์มไป
ก็มีการนำเสนอสวนดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นทุ่งดอกคอสมอสก็มี
มีลานวัฒนธรรมประเพณีอีสานก็มีด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมเราค้างเอาไว้
บอกว่าจะพาไปดูต่ออีกสามจุดท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ
เป็นการไปสัมผัสวัฒนธรรมมนต์เสน่ห์ของชาวอีสาน
ถ้าพร้อมกันแล้วเตรียมกล้องให้ดีไปถ่ายรูปกันเลยที่จิมทอมสันฟาร์มค่ะ
ตลอดเที่ยวจิมทอมสันฟาร์มกันต่อ
หลังจากที่เราไปสัมผัสความมหัศจรรย์และความสวยงามของทุ่งดอกไม้นานาพันธุ์กันมาแล้ว
วันนี้เราจะพาไปชมมนต์เสน่ห์ของชาวอีสาน
ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันเก่าแก่และงดงาม
รวมไปถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่แน่นแฟนหลากหลายมิติในกิจกรรม
จิมทอมสันฟาร์มถั่ว สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แซ่บนัว หัวม่วน อีสานโอชา

กับหมู่บ้านอีสานที่อัดแน่นไปด้วยสาระทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวอีสาน
พร้อมอิ่มเอมไปกับภูมิปัญญาท้องถิ่น
เรียนรู้วงจรชีวิตไหมที่ถักทอเส้นใยออกมาเป็นเส้นไหม
ตั้งแต่การเก็บดักแด้สาวไหม
และการย้อมไหมแบบวิถีธรรมชาติ
ที่หาดูได้ยากแบบนี้
หรือจะเป็นผ้ามัดย้อม
ที่นี่เขาก็มีให้ได้ศึกษากันด้วยเด้อ
เยือนถิ่นแดนอีสานทั้งที
ก็ต้องไม่พลาดกับอาหารอีสาน
ไม่ว่าจะเป็นการทำกระยาศาสตร์สูตรโบราณ

เมนูพื้นถิ่นของพี่น้องชาวอีสาน
ที่ทานไปพร้อมกับอาหารว่างอย่างข้าวเขียบ
ก็อร่อยเด็ดจนต้องยกนิ้วให้เลยล่ะครับ

เป็นปั้นข้าวจี้กับสิเป็นยังซีค่ะของอีสานค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มีโอกาส
มาเที่ยวที่จิมทอมสันฟาร์มของเราก็ขอเชิญมาที่หมู่บ้านอีสานนะคะ
ท้องกันแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อกับอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ของชาวอีสานที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือ
งานบุญประเพณีต่างๆที่ทางจิมทอมสันได้รวบรวมมาให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสและเปิดประสบการณ์ที่แปลกใหม่ในหมู่บ้านอีสานแห่งนี้
หรือจะไปนั่งฟังและชมการแสดงดนตรีพื้นบ้านที่เป็นศิลปะหมอลำพื้นบ้านแท้ๆแบบนี้ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบเหมือนกันครับ
หากเดินจนเหนื่อยแล้วก็ต้องพักกายปล่อยใจล่องเรือลอยน้ำไปกับแพยกยอแพไม้ไผ่ที่สามารถล่องไปถ่ายภาพสวยๆในอ่างเก็บน้ำไหลผ่านหอไตกลางน้ำพร้อม
วิวทิวทัศน์ของเขาพญาปราบก่อนที่จะไปในจุดท่องเที่ยวต่อไป
หลังจากอิ่มอร่อยกับอาหารและเพลิดเพลินไปกับวัฒนธรรมถิ่นอีสานแล้ว อีกหนึ่งจุดสำคัญที่บ่งบอกถึงความเป็นจิมทอมสันได้เป็นอย่างดี นั่นก็
คือผ้าไหมที่งดงามและทรงคุณค่ามากล่ะครับ
จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากที่หมู่บ้านจิม
สะดุดตาไปด้วยอุโมงและถุงใยแมงมุมหลากสีสัน
ที่หลายคนอาจจะคุ้นตาจากงานบุญประเพณีต่าง
โดยทางจิมทอมสันเองก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้สามารถ
เข้าไปศึกษาเรียนรู้ทุกกระบวนการผลิตผ้าไหมได้
เรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นจนจบจนกลายมาเป็นผ้าไหมสีสันสวยงามแบบนี้เลยล่ะครับ
แต่ก่อนจะจากกันไปต้องห้ามพลาดไปเลือกชิมของอร่อย
และสนุกไปกับการช้อปปิ้งของฝากของที่ระลึก
ในจุดที่ห้าที่ตลาดจิม
ที่มีทั้งพืชผักไร้สารพิษ
ที่เป็นผลผลิตจากทางฟาร์ม
หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์การเกษตรแปรรูปต่าง
ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมทอมือ
ผ้าขาวม้าก็เก๋ไก่ไม่แพ้ใครทีเดียวนะ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นความแซ่บนัว
ที่จะทำให้คุณหัวม่วนไปได้ตลอดทั้งวัน
ที่ทางตลอดข่าวของเราได้เก็บภาพมาฝากกัน
หากใครอยากมาสัมผัสความสวยงามด้วยตัวเอง

น้าจิมทอมสันฟาร์มทัวร์ สองพันห้าร้อยหกสิบ
แซ่บนัวหัวม่วนอีสานโอชา

ตั้งแต่วันเสาร์ที่แปดธันวาคมที่ผ่านมา
จนถึงหกมกราคมปีหน้า
บอกได้คำเดียวว่าถ้าพลาดไปไม่มาเที่ยวแล้วก็
ต้องรอยาวไปอีกนานเลยนะครับคุณผู้ชม
ไปเที่ยวกันนะ จิมทอมสันฟาร์ม
ค่ะ แค่นี้เองนะนครราชสีมา เออ
ใช่ถ้าไปเที่ยวนะคุณจะได้เจอกับอะไรที่มันสวยงาม
อย่างที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันไป
แต่เดี๋ยวก่อน หากว่าโทรมาในตอนนี้ อะไร

เดี๋ยวสายไหม้พอดีคุณ เอา ดีๆ ค่ะ แซวเล่น

คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ในตอนนี้
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะคุณกำลังจะเป็นผู้โชคดี

นี่เรานะครับได้เอาบัตรมาแจกให้กับคุณผู้ชม

จริงเหรอแจก มีของแจกมีของรางวัลให้แต่
ต้องทำตามกฎกติกามารยาทของเรานี่เลยแบบนี้
บอกมาหน่อยว่าทำไมทำไม
คุณถึงอยากไปเที่ยวที่จิมทอมสันฟาร์มครับ

กดเป็นเพื่อนกันให้เรียบร้อยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ไปตอบคำถามนี้ผ่านใต้คอมเมนต์ของโพสต์
ที่เราโพสต์เอาไว้นะครับ
แล้วก็จะได้ลุ้นกันไปครับกับบัตรเข้าชม
สำหรับวันเสาร์และวันอาทิตย์ในงานกิจกรรม
จิมทอมสันฟาร์มทัวร์
บัตรเข้างานแล้วยังไม่พอนะ ค่ะ
นั่นก็คือใบลานสลักตัวอักษรธรรมอีสานนั่นเอง

เขียนคำว่าตลอด ข่าว แบบที่เห็น

เท่าไหร่แจกกี่รางวัล
รางวัลนะครับหนึ่งรางวัลได้บัตรเข้างานแล้วก็ใบลานตัวอักษรทำอีสานกันไปนะครับ
ส่งคำตอบทาง เฟซบุ๊ก ตลอดข่าวของเรา อย่าลืมต้องย้ำตรงนี้
คุณอย่าตั้งเป็นส่วนตัวนะ เราดูไม่ได้เราก็จะไม่เห็นว่าคุณโพสต์ไว้ อืม
ครับแล้วเราจะประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีผ่านทาง เฟซบุ๊ก ตลอดข่าวในวันพุธที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย
เวลา สิบสามนาฬิการับรองว่าได้ลุ้นกันแบบยาวๆจนถึงวันพุธเลยทีเดียว
หน้าค่าตาของบัตรกับใบลานเป็นยังไงดูกันครับ
อันนี้ใบตองอันนี้ใบลาน ส่วนนี้บัตรเข้างานนะคะที่ดิฉันโชว์อยู่ตรงนี้
มีทั้งหมด ห้า ใบจะมอบให้กับ ห้า ท่านผู้โชคดีคู่กันไปกับใบลานตัวอักษรธรรมที่น้องใบตองถืออยู่
นี่เลยนะคะ ตัวอักษรธรรมอีสานนี้เขียนคำว่าตลอดข่าวนะคะคุณผู้ชม
แต่ถ้าว่าใครพลาดไม่ได้เป็นห้าท่านผู้โชคดี คุณผู้ชมไปซื้อบัตรหน้างานก็ได้ ค่ะ
บัตรหน้างานไม่แพง ซื้อได้สบายมากเลย ค่ะ
ถ้าไปในวันธรรมดานี่นะคะ บัตรผู้ใหญ่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ครับ
บัตรเด็กแค่ร้อยสามสิบบาทเท่านั้น ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์คุณผู้ชมค่ะ ครับ
บัตรผู้ใหญ่จะอยู่ที่ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ส่วนบัตรเด็ก หนึ่งร้อยหกสิบ บาท
แต่ถ้าพาผู้สูงอายุไปอายุเกินหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยแค่เก้าสิบบาทเท่านั้น
ต้องพาคุณแม่ไปแล้วแหละ เห็นไหม โอกาสดีๆเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเปิดปีละครั้งช่วง นี้แหละครับ
ถึงหกมกราคมมีโอกาสไปเที่ยวกันในช่วงของปีใหม่นี้นะคะ
ใครที่ติดตามรายการของเรารีบร่วมสนุกกันมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงตรง
จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีแล้ว ติดตามกันให้ได้นะครับส่วน